สี่ทุ่มครึ่งครับพลเมืองดีนะครับขับรถผ่านมา
หน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงในตะบนดู่ใต้นะครับ
ไฟหน้าก็ส่องไปเห็นผู้ชายนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว
นะครับนั่งกลางถนนรถเกือบหักหลบไม่ทันน่ะ
คิดในใจตอนแรกผีหรือคนนะครับทำไมมานั่งอยู่แบบนี้
เมาเยอะเลยแล้วอาเจียนเป็นเลือดแล้วด้วย
สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาบอก
รถชนพ่อหนูหรือเปล่าพอไปดูครับก็โล่งใจเพราะว่า
นะฮะแม่รถไม่ชนกู้ภัยก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
ลุงคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนพ่อนะครับ
ไปนั่งดื่มเหล้ากับพ่อของเธอนะครับ
ฉลองอะไรล่ะฉลองสูบน้ำเข้านาได้สำเร็จ
ดื่มกันหนักจนขนาดนี้เลยนะส่วนพ่อของเธอเนี่ย
น่าจะเมาหลับอยู่ที่เถียงนาครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ๊ยรู้จักลุงคนนี้เหรอ
ขาประจำประจำยังไงครับประจำคือดื่มประจำ
ดื่มหนักประจำอาเจียนเป็นเลือดแล้วเพราะดื่มหนักนี่แหละ
เห็นใส่สวมผ้าขาวอยู่เนี่ยนะครับ
ช่วงหัวค่ำเนี่ยคุณลุงเมาตกคลอง
ช่วยขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งแล้วนะไม่คิดว่าจะมานอนกลางถนนแบบนี้
พลเมืองดีกับชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็โอ้โหแบบนี้อันตรายนะ

สรุปแล้วเป็นคนเมา ครับ ไม่แต่เมามันก็ไม่ควรนอนอย่างเงี้ยพี่มันลำบากเสือกมีคนเหยียบด้วยแหละ เขาเหยียบเขาก็เสียหาย ญาติพี่น้องเขาพูดยังไงก็ได้